ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่เพชรบุรีขับเรือหางยาวไปเยี่ยมแม่ที่ป่วยติดเตียง
นะต้องขับผ่านเขื่อนนะฮะทีนี้ก็เรือก็ล่มนะครับแล้วก็หายไปในเขื่อนแก่งกระจานนะครับ
หากันอยู่สามวันวันนี้พบศพแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นายอัธพลสุขใส พนักงานราชการนะครับ
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นพนักงานพิทักษ์ป่า อายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ
คว่ำลงในอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจานนะครับ
ขณะเดินทางกลับจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
ที่กจเก้าเขาดอกไม้เพื่อสับเปลี่ยนกำลัง
ขณะออกเวรเนี่ยก็ขับเรือไปบ้านที่บ้านแม่ประโดน

คือบ้านเนี่ยต้องนั่งเรือผ่านเขื่อนเข้าไปเข้าไปลึกเลยล่ะนะครับ
ทีนี้พอจังหวะจะกลับลงมาเนี่ย
เรือล่มฮะขากลับนะครับระหว่างทางสิบสามพฤศจิกายนนะครับ
ตอนเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ที่เขื่อนแก่งกระจานที่เพชรบุรี
นะฮะนี่คือนายอัฐพลที่เสียชีวิตนะครับ
วันนั้นคลื่นลมแรงครับเรือพลิกคว่ำแล้วเขาก็พลัดตกน้ำไปศูนย์หายไป
หากันอยู่สามวัน วันนี้พบร่างของนายอัธพลแล้วนะครับ
ตรงจุดนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมานะครับนำขึ้นเรือยนชุดกู้ภัย
เดี๋ยวต้องทำตามขั้นตอนก่อนนะครับชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป หาอยู่สามวันนะครับ นายอรรถพลสุขใสอายุสี่สิบสองปีนะครับ
ตำแหน่งพิทักษ์ป่านะครับบรรจุเมื่อหนึ่งสิงหาคมปีห้าห้า
ระยะเวลาปฏิบัติงานเนี่ยแปดปีสามเดือนสิบหกวัน
ปัจจุบันปฏิบัติงานประจำหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
แก่งกระจานเก้าเขาดอกไม้ อุทยานแห่งชาติ
แก่งกระจานสาขาเพชรชบุรีนะครับ
ผอของสำนักบริหารพื้นที่
อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรีนะครับ
บอกว่าตอนนี้นะครับได้สั่งการให้อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
รวบรวมเอกสารหลักฐานการปฏิบัติหน้าที่ของนายอัธพล
เพื่อใช้เป็นการขอรับเงินช่วยเหลือ
กรณีที่เจ้าหน้าที่ประสบภัยยันตรายจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
จะได้เป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับครอบครัวต่อไปนะฮะ